ว่าล่าสุดทางสืบภาคหกก็ไปบุคคลบ้าน
เจอรถหรูสิบสามคันจอดเรียงราย

ใช่ค่ะแล้วก็บ้านเนื้อที่ห้าไร่

ไปไม่เจอร่องรอยของผู้อำกับโจ้
ว่าเข้าพักบ้านหลังนี้แต่ว่าเจอแม่บ้านไง
คือบ้านหลังนี้ภูมิกับโจ้จะมาเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ตอนนี้กำลังปูพรมในการค้นหาและตามตัวภูมิกับโจ้ด้วย
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามความคืบหน้า
อกจากนั้นประเด็นเรื่องของการออกหมายจับ
ทั้งตำรวจเจ็ดนายและจับได้แล้วสี่นะครับ

ไปดูจุดทรมานผู้ต้องหาที่ห้องเหลืองหรือว่าบ้านกาแฟแล้ว
และอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีภาพหนังสือรับรองการเสียชีวิต
ของชายวัยยี่สิบสี่ปีออกมา
ก็คาดว่าชายวัยยี่สิบสี่ปีก็คือผู้ต้องหา
หรือคนที่ถูกทรมานจนเสียชีวิต
จากคลิปที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
เป็นหนังสือรับรองการตายออกโดยโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

ระบุว่าผู้ต้องหาบรายดังกล่าวนั้นเสียชีวิต
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าจากพิษจากสารแอมเฟตามีน
ทีนี้ครับหนังสือรับรองถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย

ในคลิปเป็นการถูกทรมานถูกคลุมหัวจนเสียชีวิต
แต่เหตุฉะไหนการออกหนังสือรับรองการตาย
ถึงออกมาบอกว่าเป็นพิษจากสารแอมเฟตามีน
มีนอกมีนายอะไรหรือเปล่าอันนี้คนในโซเชียลเขาวิภาควิจารณ์นะนะครับ
ดังนั้นล่าสุด ทางด้านของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

ใช่ค่ะ มีการออกหนังสือมาวันนี้เลยนะคะ
บอกเรื่องของการชี้แจงการออกหนังสือรับรองการตาย
สันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
แล้วก็ไล่เลียงในหนังสือค่ะบอกว่าผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ได้รับการส่งตัวมาจากโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมตอน สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่หกสิงหาคม
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
โดยทราบประวัติจากโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ
ว่าผู้ตายวิ่งหนีตำรวจขณะจับยาเสพติดแล้วล้มลงหมดสติ
ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวขณะอยู่ในโรงพยาบาล
อันนี้ขออ่านข้อความทั้งหมดนะในเอกสารของโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็มีการประบุอีกนะครับว่าหลังเสียชีวิตแล้ว
ทำการชนะสูตรพลิกศพที่กลุ่มงานนิติเวศ
โดยแพทย์นิติเวชจะทำการผ่าศพวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า
เวลาเก้านาฬิกาเนื่องจากต้องรอผลตรวจโควิดของผู้ตาย
การตรวจคัดกรองปัสสาวะพบสารเมดแอมเฟตามีนและสารแอมเฟตามีน
โดยลงสาเหตุการตายเบื้องต้นในหนังสือรับรองการตาย
ก็คือที่ผมกล่าวไปหนังสือนั้นที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลแล้วนะครับ
โดยลงในหนังสือรับรองการตายว่าสันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
ขณะนี้กำลังรอผลตรวจระดับสารเมดแอมเฟตามีนในเลือด

เพื่อนำมาสรุปในรายงานชนะสูตรฉบับสมบูรณ์ที่จะออกในสัปดาห์หน้า
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะว่าหนังสือรับรองการตายที่แพทย์ออกให้

เพื่อให้ญาติไปทำใบมรณบัตรเป็นเพียงข้อมูลชั้นต้น
ที่อาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากรายงานการชนะสูตรพลิกศพ
ที่จะมีในภายหลังได้ เพราะว่าผลการตรวจเนี่ยชิ้นเนื้อจากกล้องจุลทรรศน์
แล้วก็ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติพิษวิทยาที่ออกมาในภายหลัง
จะทำให้สรุปสาเหตุการตายได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น
ครับเนี่ยค่ะแล้วก็บอกด้วยนะว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลก็กำลังดำเนินการ
รวมข้อมูลข้อได้จริงที่เกิดขึ้นจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
รักษาพยาบาลแล้วก็ตรวจศพทั้งหมดเมื่อมีความคืบหน้า
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะแล้วก็ลงโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็คือลงวันนี้เลย

แล้วก็ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ด้วยนะ
ตามว่าท่านผอโรงพยาบาลจะให้สัมภาษณ์หรือออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรอย่างไร
เพราะว่าเป็นข้อกังขาของสังคมที่รอติดตามอยู่นะครับ
ว่าผลชนะสูตรออกมาจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรารายงานมาล่าสุดบอกว่าผอโรงพยาบาลประชุมอยู่
และช่วงบ่ายนี้นะครับจะออกมาแจ้งอีกที
ว่าจะมีการแถลงในประเด็นนี้ด้วยตัวเองหรือไม่
หรือจะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหรือไม่นะครับ
เราค่อยอัปเดตกรณีของภูมิกับการโจ้หน่อยนะฮะ

ก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกนะครับ